ต้นขนุนถือเป็นต้นไม้มงคลที่คนโบราณเชื่อว่าเมื่อปลูกไว้ในบ้านไม่ว่าจะปลูกข้างบ้านหลังบ้านหรือปลูกไว้ตามที่นาที่สวนก็ล้วนแล้วแต่ให้ความเป็นสิริมงคล
ด้วยขนุนมีชื่อที่พ้องกับคำว่าสนับสนุนค้ำจุนเกื้อหนุน
จากลักษณะของขนุนที่มีเนื้อสีเหลืองดั่งทอง ขนุนจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความโชคดีให้กับผู้ที่ปลูกขนุน
ขนุนยังถูกเลือกมาเป็นเครื่องบวงสวงศาลพระภูมิเจ้าที่ก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น
เพื่อเป็นเคล็ดว่าจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานและได้รับการเกื้อหนุนจากลูกน้องอีกด้วย
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน